สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงชีวิตการทำงานสื่อของผม
ผ่านการเปลี่ยนแปลงอธิบดีกรมตำรวจหรือผบตรมาแล้วหลายคนครับ
แต่ละคนนั้นได้สิ่งที่เห็นก็คือว่า แต่ละคน บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในแวดวงตำรวจ
ภายใต้การบริหารของท่าน จะดีขึ้น แล้วก็จะประกาศว่าเรื่องนั้นจะเป็นอย่างนี้
เรื่องนี้จะเป็นอย่างนั้น ทุกครั้งประชาชนก็มีความหวังครับ
ว่า เรื่องอะไรต่ออะไรในวงการตำรวจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่ง มันปรากฏว่า ทุกอย่างก็วนกลับไปเหมือนเดิม
ก็เข้าใจครับ ปัญหาและเหตุปัจจัยมันมีเยอะมาก
แต่ว่า สำหรับผบตรคนนี้พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
น่าสนใจตรงที่ว่า ท่านแถลงโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงนะครับ
ไม่ใช่ เดินผ่านนักข่าวแล้วนักข่าวรุมสัมภาษณ์แล้วถึงพูด
การตั้งโต๊ะแถลงกับการยืนให้สัมภาษณ์ไม่เหมือนกัน
การตั้งโต๊ะแถลงแปลว่ามีความจงใจมีความตั้งใจ
ที่จะบอกกล่าวผ่านไปถึงประชาชน ฉะนั้นสิ่งที่ท่านแถลงเนี่ย
เราต้องให้ความสำคัญ หลายเรื่องที่เป็นประเด็นที่อยู่ในใจคน
อย่างเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ท่านบอกว่าถ้าหัวไม่กระดิก
หางก็จะไม่สายแปลว่า ถ้าระดับเบอร์หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่มีปัญหาเรื่องไปรับเงินรับทองในการซื้อขายตำแหน่ง การซื้อขายตำแหน่งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพราะถ้าใครทำท่านบอกว่าจะต้องดำเนินการจัดการ
แต่ปัญหาก็คือว่าเรื่องแบบนี้มีการพูดกันมานาน
ผบตรหลายคนก็เคยประกาศอย่างนี้ แต่ว่าเอาสุดท้ายการซื้อขายตำแหน่งก็ยังมีอยู่
เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเวลาเขาซื้อขายตำแหน่งกัน
ถ้าเขาสมยอมกันระหว่างคนซื้อกับคนขาย
ถ้าเขาสมยอมกัน ไม่มีหลักฐานครับ ที่จะไปลงโทษกับเขา
หรือไม่มีแพร่งพรายออกมารู้หรอกเพราะว่าเขารู้กัน ว่า ระหว่าง
การสมยอมระหว่างคนซื้อกับคนขายตำแหน่ง เป็นอย่างนี้มานานแล้ว
เว้นแต่ว่า จ่ายเงินแล้วไม่ได้ เอาจ่ายเงินแล้วไม่ได้ส่วนใหญ่ก็เงียบ
ขมขื่นไปแต่ว่านานๆเจอหมูไม่กลัวน้ำร้อนทีหนึ่ง
ออกมาโวยก็กลายเป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ ฉะนั้น ประเด็นเรื่อง
ประเด็นเรื่องการซื้อขายตำแหน่งเป็นประเด็นใหญ่ครับ แล้วเรื่องนี้
สำคัญถึงขนาดว่าในรัฐมนูลก็กำหนดไว้ที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้
เขากำหนดว่ายังไงครับ ให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามอาวุโสเป็นหลัก
เพราะถ้าตามอาวุโส ก็แปลว่าใครที่อยากขึ้นมา ซื้อขายตำแหน่งไม่ได้
ใส่ไว้ในรัฐมนูลเลยครับและแม้กระทั่งพรบตำรวจฉบับใหม่
ที่อาจารย์มีชัยเป็นประธานกรรมธิการร่าง ก็พูดเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
ที่จะป้องกันการซื้อขายตำแหน่งคือเอาอาวุโสเป็นหลัก
แต่ว่า พอส่งไปให้ วงการตำรวจดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแก้เยอะครับ
เรื่องการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยเช่นบอกว่านอกจากอาวุโสแล้วเนี่ย
ต้องดูความเหมาะสมด้วยไอ้ตรงความเหมาะสมนี่แหละ
ที่เขาบอกว่าเปิดช่องให้มีการซื้อขายตำแหน่งวิ่งเต้นกัน
ฉะนั้นคอยดูว่าเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
จะแก้ปัญหาได้ไหม จะแก้ปัญหาได้ไหมเพราะการซื้อขายตำแหน่ง
คือมะเร็งร้ายที่นำไปสู่ การแก้ปัญหาต่างๆเยอะแล้ว
ปัญหาสังคมปัญหาความ เลอะเทอะเน่าเฟะในการทำงานผิดกฎหมายเนี่ย
มันเริ่มต้นตรงที่ว่าเมื่อซื้อขายตำแหน่งมาแล้ว
เมื่อได้ตำแหน่งมาด้วยการซื้อการจ่ายเงินเขาก็ไปถอนทุน
การถอนทุนก็คือไปสมยอมไปสมรู้ร่วมคิดกับแหล่งอบายมุก
แหล่งผิดกฎหมายบ่อนซ่องอาบอบนวดสารพัดสารพันอะ
เพื่อให้ได้เงินมาก็เขาลงทุนไปแล้วนี่ครับ
แต่ถ้าเขาไม่ลงทุน เขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องถอนทุน
ฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
จุดตรวจจุดสกัด ด่านตรวจ เอาไว้ก่อน จนกว่าจะทำให้โปร่งใสได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องความขมขื่นของประชาชนคนมีรายได้น้อย
คนขี่มอเตอร์ไซค์คนขี่รถพลิกอัพคนขับรถพลิกอัพคนขับรถบรรทุก
เรียกตรวจเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้น
เอาเถอะครับท่านทำตามหน้าที่แต่ปัญหาก็คือว่า
พอเรียกตรวจเจอกันก็มีการจ่ายเงินจ่ายทอง
ตั้งสารเตี้ยกันเพราะว่าถ้าไปจ่ายโรงพักมันแพงกว่า
เสียเวลาก็จ่ายกันข้างถนนตรงนั้น
เรื่องนี้ เป็นเรื่องเรื้อรังมานานแล้ว
พอมาเจอปัญหาเรื่อง เมาแล้วขับ
จ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องเป่าแพงหน่อย
เพราะว่าถ้าเป่าแล้วเจอไปไหนครับ
ไปนอนค้างอยู่โรงพักรุ่งเช้าขึ้นมา
เขาพาไปฟ้องศาลศาลก็ลงโทษ
ค่าปรับเท่านั้นเท่านี้อะไรต่ออะไรต่างว่ากันไป
ฉะนั้น ดีที่สุดคือจ่ายเงินกันข้างถนน
แล้วที่ท่านบอกว่าถึงขั้นตรวจปัสสาวะ
ตรวจปัสสาวะก็ยืนตรวจปัสสาวะกันตรงนั้น
แต่ท่านบอกเพิ่มเติมว่าด่านหลักยังอยู่นะ
ด่านหลัก ที่คอยตรวจเรื่องนั้นเรื่องนี้แหล่งผิดกฎหมายทั้งหลาย
ยังอยู่แต่ว่าอยู่อยู่ขึ้นมา ลากไฟไปตั้งด่านกันเนี่ย
ท่านบอกเรื่องนี้ต้องแก้ปัญหาไปก่อน
มันก็ไม่สุจริตไม่โปร่งใสประชาชนก็เดือดร้อน
นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ผมคิดว่า
ประชาชนก็ก็อนุโมทนาว่าขอให้เกิดได้จริง
ถัดมาท่านบอกว่าตู้ม้า บ่อนการพนัน
การพนันออนไลน์ต้องไม่มี
ทั้งหมดที่ว่าเนี่ยตู้ม้าบ่อนการพนันการพนันออนไลน์
เป็นปัญหาสังคมที่ทำลายสถาบันครอบครัวทั้งนั้น
แล้วนับวันจะยิ่งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพนันออนไลน์

มีตัวแทนเข้ามาหาลูกค้า
เดี๋ยวนี้ กดเข้าไปในมือถือแป๊บเดียว เข้าได้แล้ว
เข้าไปในเล่นการพนันออนไลน์ลูกเล็กเด็กแดง
นักเรียนนักศึกษางอมแงมกันไปหมด
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า
ทั้งหมดเนี่ย ท่านผบตรท่านก็ตั้งใจ
โดยเฉพาะบ่อนใหญ่ ท่านบอกว่าบ่อนใหญ่ต้องไม่มี

อันนี้ก็ก็แปลว่า ท่านรอง
ท่านเป็นรองผบตรมาก่อนท่านรู้ ว่าปัญหาของบ่อนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงตำรวจไปเรียกรับผลประโยชน์กับเขา
เมื่อไปเรียกรับผลประโยชน์กับเขา ก็ปล่อย ให้มีบ่อน
พอมีบ่อนจับขึ้นมาทีนึงก็แก้ปัญหากันทีนึง
แล้วพอมีบ่อน อบายมุกทั้งหลายก็ตามมา
ฉะนั้นต้องคอยตามดูว่าทั้งหมดเนี่ย
ที่ผบตรคนใหม่ประกาศ
ประกาศิษย์ออกมา มันจะมีผลไหม
ท่านจะทำยังไงในการขับเคลื่อนที่จะให้
องคพยพภายใต้การดูแลของท่านเอาจริงเอาจัง
ทำยังไงที่จะให้ผู้บัญชาการเอาจริงเอาจัง
ทำยังไงที่ให้ผู้บังคับการเอาจริงเอาจังทำยังไงที่ให้ผู้กำกับการ
หัวหน้าสถานีตำรวจเอาจริงเอาจัง
ถ้าที่รองลงไปถัดถัดถัดลงไปเนี่ย
เอาจริงเอาจังบ่อนมันเกิดไม่ได้ แหล่งอบายมุขเหล่านี้
มันเกิดไม่ได้สิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้มันเกิดไม่ได้
และถ้าพวกนี้ไม่มีสังคมไทยมันก็ดีขึ้น
เพราะว่าสังคมไทยมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ผมเข้าใจครับว่าไม่ใช่ง่ายเพราะ
ปัญหาของวงการตำรวจ ไม่ใช่อยู่ที่อาชญากร
ไม่ใช่อยู่ที่ประชาชนปัญหาของตำรวจ
อยู่ที่ตำรวจเองอยู่ที่ตำรวจไปสมยอมอยู่กับ
สิ่งผิดกฎหมายเพื่อแลกรับผลประโยชน์แล้วมันแก้กันไม่ตก
มันแก้กันไม่ตกแล้วพอแก้ไม่ตก
ก็ไปส่งเสริมให้มีเจ้าพ่อให้มีผู้มีบารมี
เกิดขึ้นในพื้นที่ทำอะไรก็ได้ เจ้าพ่อ
ผู้มีอิทธิพลมันมีอิทธิพลไม่ได้หรอกครับถ้าตำรวจเอาจริงเอาจัง
ถ้าตำรวจใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ผู้มีอิทธิพล
ทั้งหลายอยู่ไม่ได้เสือกลายเป็นแมวมาเยอะแล้ว
ขอให้เจอคนจริงเท่านั้นแหละฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องตั้งความหวัง
ผบตร คนใหม่หวังว่าสองปีที่ท่านอยู่ในตำแหน่ง
เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ